หรือว่าใครอยากไปทำบุญที่วัดแห่งนี้ก็ได้
และไปร่วมอนุรักษ์วิหารไม้รูปสามเหลี่ยมทรงมอนนะคุณ
อยู่ที่อุดรธานีนะครับ
อายุเกือบร้อยปีไงคุณสวยงามแบบนี้เก่าแก่แบบนี้
ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในภาคอีสานด้วยนะครับ

ภายในวัดจอมศรีบ้านน้ำคล้องหมู่สิบหกตำบลพันดอน
อำเภอกุมภาวะปีจังหวัดอุดรธานี

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปนำภาพสวย
แล้วก็ภาพแห่งการอนุรักษ์มาฝากคุณผู้ชมนะครับ
โดยวิหารไม้แห่งนี้มีเสามากกว่าร้อยต้น
กว้าง สี่สิบ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร

แล้วก็มีห้องโถงใหญ่กว้าง สี่สิบ ตารางเมตร
และยังมีห้องโถงขนาดเล็กอีกสองห้อง
พื้นที่กว้าง ยี่สิบ ตารางเมตร

สองด้านของตัววิหารหันหน้าไปทางทิศใต้

ภายในตัววิหารและหลังคาจะมีลวดลายที่สวยงาม

เหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ยังคงสภาพเดิมอยู่นะครับ

เป็นที่ประดิษฐานพระประธานและก็พระพุทธรูปอื่น

ถูกคนร้ายเข้าไปขโมย

บางทีการทำลูกกงเหล็กอะไรก็ไม่เข้ากับวิหารถูกต้องไหมฮะ
ก็จะเป็นอะไรที่โจรเข้าไปงัดแงะได้ง่ายนะครับ
ดังนั้นทางวัดนะครับจึงอัญเชิญพระประธาน
แล้วก็พระพุทธรูปไปเก็บไว้ในที่ปลอดภัย
หลวงพ่อคำสิงไพรตุรัสอายุ แปดสิบสี่ ปี
ท่านบวชมาได้แปดสิบสาม ขออภัย สามสิบสาม พันศา
ท่านบอกว่าพระครูสมุศรีอดีตเจ้าอาวาสผู้ก่อตั้งวัด
นำเอาแบบมาจากกรุงเทพไม่ใช่สถาปัตยกรรมในอีสาน

อายุรวมถึงขณะนี้ก็เกือบหนึ่งร้อยปีแล้วนะคุณ
นะครับถือว่าเป็นสถาปัตยกรรม
ทรงโดมแห่งเดียวในภาคอีสานที่ชาวพุทธควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้
ดูลายฉลุลวดลายต่างเป็นลายไม้สวยงาม
แต่ว่าอย่างที่ว่าแหละครับสภาพของไม้ก็เริ่มผูกพัง
ไปตามการเวลานะฮะ
แต่ก็อยากให้อนุรักษ์ไว้นะครับอยากให้บูรณปฏิสังขร
ให้สืบทอดให้ลูกหลานได้เห็นกัน
ใช่เพราะว่าเป็นมรดกตกทอดที่สวยงามจริง